แม่คู่ของอาเล็กธิรเดชแล้วก็น้องเต้ยจรินพร

แต่สถานะความเป็นเพื่อนเนี่ยยังดีเหมือนเดิม

ห่วงหาอาทรกันตลอดค่ะ
เมื่อวานนี้นะคะสาวเต้ยขึ้นบ้านใหม่ค่ะ
หนุ่มอเล็กก็ส่งของขวัญไปร่วมแสงความดีด้วยคุณผู้ชม
ยังบอกด้วยนะคะว่าคุยกันเป็นประจำเลย
ส่วนเรื่องที่เต้ยเนี่ยโดนโจมตีหนักมากนะคะว่า

ที่ออกมาปกป้องเต้ยในประเด็นนี้ด้วยค่ะ
คนแต่ละคนไม่ได้เหมือนกันอยู่แล้วฮะแล้วเล็กก็เชื่อว่า เต้ยตัวเต้ยเองเขา เขาเป็นยังไง
เขาไม่ได้เอาเกณฑ์เหล่านั้นมาตัดสินอยู่แล้ว

พยายามที่จะเรารู้ว่าพูดไปคนที่ไม่เชื่อก็ไม่เชื่อคนที่อคติก็อคติ
แต่เราก็อย่างน้อยการที่เราได้พูดออกไปมันก็ทำให้อย่างอาจจะมีคนบางคนที่ฟังแล้วเขาก็ ฟังเราบ้าง
ก็อยากจะให้มองใหม่ว่าไม่มีไม่ใช่แบบนั้นด้วย

ใช่นะคะมาดูอีกสาวคนนึงค่ะเรื่องความรักหวานเจี๊ยบสุดเลยนะคะ
สำหรับน้องฝนสนันสถัดคุณผู้ชม

ปีนี้แฟนหนุ่มเซอร์ไพรส์หูหนักมากคุณผู้ชม

เซอร์ไพรส์หรูบนคอนโดส่วนตัวห้องละสามร้อยล้านบาท

แถมของขวัญนะคะเป็นกระเป๋าแบรนเนม
ที่ทำเอาสาวฝนถูกอกถูกใจไม่น้อยเลยล่ะค่ะ
เขาเป็นคนแบบหวานนะคะ
แบบว่าไม่ต้องขออะไรเขาก็จะจัดการให้หมดเลยอะไรอย่างนี้ค่ะ

หนูจะแบบไม่ค่อยสวีทแล้วก็จะ เฉยอะไรอย่างนี้

เพราะว่าแบบของสวยงามอะไรอย่างนี้ค่ะ
แต่คนอิจฉาแฟนเปย์มาก

ไม่ได้ซื้อให้ทุกวันปีละหนอะไรอย่างนี้ค่ะ